ครับอ้าวเราเคยเห็นตู้ปันสุกก็ใส่อาหารแห้งนะฮะ
ช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
เคยเห็นราวปันสุกไหมราวปันสุกอันนี้ช่วยเรื่องเสื้อผ้าชุดนักเรียน
นี่ฮะ เริ่มต้นจริงเนี่ยเป็นการช่วยเหลือเรื่องเสื้อผ้าชุดนักเรียนก่อน
แต่หลังเสื้ออะไรก็มาช่วยกันนะครับ
ราวปันสุกที่หน้าร้านกระบี่ซัพพลายนะครับเป็นร้านรับถ่ายเอกสารคุณผู้ชม
ข้างวงเวียนโรงเรียนอุตรกิจในจังหวัดกระบี่
คือจะส่งต่อไปให้กับเด็กผู้ยากไร้ใส่ไปเรียนหนังสือน่ะ
ใครที่มีชุดนักเรียนกระเป๋ารองเท้านะครับของลูกลูกหลานครับ
แล้วไม่ใส่แล้วใส่ไม่ได้แล้วเอามาบริจาคที่นี่ได้
นางอ้อยใจ ลิขชัยนะครับท่านอายุสี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านกระบี่ซัพพลายนะครับ
เจ้าของไอเดียเนี่ยบอกว่าที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะอยากจะแบ่งปันเสื้อผ้าที่ใช้ไม่ได้แล้วนะ
ให้กับพี่น้องประชาชนที่มีบุตรหลานต้องเรียนหนังสือ
เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงโควิด สิบเก้า มันระบาด ผู้ปกครองบางรายขาดรายได้บางคนตกงาน
ประกอบกับช่วงนี้เนี่ยใกล้จะเปิดเทอมแล้วเธอเห็นว่าที่อื่นเขามีตู้กับข้าวปันสุกใช่ไหม
เธอเลยมีแนวคิดทำราวปันสุกเริ่มจากชุดนักเรียนก่อนที่ผมบอกของลูก
แล้วต่อมาก็หลานของพนักงานในร้านเนี่ยอ้าวใครมีก็เอามาแขวนเอาไว้
หลังจากทำโครงการราวปันสุขนะครับผลตอบรับดีมาก
มีชาวบ้านที่ทราบข่าวนะครับเดินทางมารับชุดนักเรียนไปให้บุตรหลานได้สวมใส่
ขณะที่บางคนนะครับก็เอาชุดนักเรียนเก่าของบุตรหลานตัวเองเนี่ย
รวมทั้งชุดทั่วไปคราวนี้ ไปถึงชุดอยู่บ้านชุดทั่วไปชุดไปเที่ยว
อะไรที่ไม่ใช้แล้วมาแบ่งปันกันอย่างต่อเนื่อง
โดยจะทำโครงการนี้ไปเรื่อยนะครับใครอยากจะเอาชุดเก่าที่ไม่ใช้นะฮะ
ใครไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็มาเลือกมาดูมาหาเอาไปเอาเฉพาะที่ตัวเองใช้ได้
เอาเฉพาะที่ตัวเองใส่ได้นะครับหากใครจะเอาไอเดียนี้ไปใช้ที่อื่นเหรอ
เขาบอกว่ายินดีเอาไปเลยจะได้ช่วยช่วยกันคนไทยครับ